ส่งเรื่องให้อายการเพื่อฟ้องสารดีกาต่อ
ซึ่งมีโทษด้วยนะครับมีโทษทางการเมือง

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่เมื่อสารวินิจฉัยอย่างนี้แล้ว
วินิจฉัยของศาลนี่ถือว่าเป็นเด็ดขาด
ก็ถือว่า ก็ทำอะไรต่อยากแล้วนะครับ
ก็คือถ้าสมมุติถามแบบชาวบ้านคือแบบก็คือจบแล้ว
เคลียร์แล้วไม่สามารถจะมีมุมไหนด้านใด
ที่จะเล่นที่ตัวตำแหน่งพลเอกประยุทธ์ได้แล้วสิคะ

ก็คือเขาเขียนว่าผูกพันต่อองค์กรศาล
องค์กรอิสระหลายแล้วก็หน่วยงานภาครัฐต่าง
ในเรื่องนี้เนี่ยผมอยากจะขอดูคำวินิจฉัย
ของแต่ละท่านที่เป็นลายลักษณ์อักษรก่อน

ท่านบอกว่าอีกประมาณสิบห้าวันมั้งที่คำวินิจฉัย
จะต้องเขียนออกมาแล้วก็เปิดเผยต่อสาธารณะ

จะทำอะไรต่อไปได้อย่างไรหรือไม่นะครับ
อาจารย์ภัยบูลค่ะในส่วนของพลังประชารัฐเองก็คือ
ถ้าถ้าจากวันนี้พอฟังที่สารอ่านจบก็คือจบแล้ว

ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีอะไรต้องลุ้นอยู่แล้ว

คือพลเอกประยุทธ์ท่านระวังเรื่องกฎหมายอยู่แล้ว

ดังนั้นท่านก็ต้องรู้ว่าท่านไปอยู่อย่างนี้มันจะผิดไหม
ก็ต้องมีฝ่ายกฎหมายดูหมดแล้ว

ดูหมดแล้วก็กลัวอยู่แล้วฮะก็ระวังตัวอยู่แล้ว
แต่ว่าการฟ้องของฝ่ายค้านนี่ก็มีสิทธิ์ที่ฟ้อง

จะได้พิสูจน์ที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไว้จบ
แล้วก็พอจบแล้วก็มีผลผูกพันทุกองค์กร
ไม่ได้หมายความว่าทางฝ่ายค้านจะไปฟ้องเรื่องจริยธรรม
ร้ายแรงที่ปปชไม่ได้นะฟ้องได้
แต่ปปชก็ต้องมีคำวิจัยสารลำนูนนี้มาก็
ก็ต้องยกคำร้องหมดเท่านั้นเองนะ
มีเหมือนกันมีคนบางคนไปยื่นฟ้องแล้วนะฮะ
เรื่องว่าได้รับประโยชน์เกินสามพันอะไรต่างไปที่ปปชแล้ว
คำร้องนั้นก็จะถูกยกด้วย
ต่อให้เป็นการไปยื่นใหม่ยื่นโดยคนอื่น
ไม่ได้เกี่ยวกับอันนี้ อ่ายกหมด เพราะว่า อ่า ยกหมดอะ เพราะผูกพันทุกองค์กร

เมื่อก่อนนี้ที่เราคุยกันนอกเหนือจากถ้าเป็นรายลักษร
ในแง่ของมาตรฐานจริยธรรมหรือว่าวิธีปฏิบัติของคนเป็นนักการเมือง
อาจารย์คิดว่าพลเอกประยุทธ์ถ้าเลือกได้
ควรจะย้ายออกจากบ้านในรหนึ่งไหมคะ?
ไม่อะก็ควรจะอยู่เพราะมันไม่ได้เป็นการฝ่าฝืนเป็นเรื่องถูก
ถ้ามีคนมาพูดอย่างนี้แล้วท่านยิ่งไปย้ายก็ยิ่งไปใหญ่นะ
เพราะว่าจริงแล้วเหมาะสมทุกประการเลยที่ท่านอยู่นั่น
หรืออย่างน้อยเอาใหม่อยู่ได้

เหมาะสมถูกต้องเหมาะสมแล้วก็เป็นไปตามกฎหมายหมด

แต่ทีนี้เรื่องที่เล็กลงกว่าคือท่านน่าจะเลือก

ที่ไม่ต้องใช้ประโยชน์ที่ได้จากความเป็นอดีตพบทบ.
เอาอย่างนี้ถ้าท่านไปอยู่บ้านพิศนุโลกเนี่ย

คือนายกรัฐมนตรีมีบ้านพักนะฮะ
ทุกอย่างค่าใช้จ่ายเขามีงบประมาณหมดฮะนะ
อันนี้ท่านอยู่ตรงนี้ก็ในฐานะท่านเป็นอดีต
ของพบทบนะฮะซึ่งก็ต้องจัดให้ได้อยู่แล้วนะฮะ
ดังนั้นทั้งหมดเนี่ยไอ้ประเด็นนี้มันไม่ใช่เป็นประเด็นที่

รัฐมนุนก็เลยวินิจฉัยเพื่อให้สิ้นกระแสไปหมดแล้วนะ
เพราะว่าเป็นการที่รัฐจะต้องจัดให้อยู่แล้ว
วินิจฉัยอย่างนี้เลยนะฮะเป็นหน้าที่รัฐด้วยต้องจัด
เรื่องค่าน้ำค่าไฟอะไรทั้งหลายดูแลสาธารณูปโภคทั้งหมดนะฮะนะ
เพราะท่านเป็นนายกรัฐมนตรีดังนั้นอันนี้ก็ถูกหมด
แล้วจะมองในฐานะเป็นอดีตผู้บัญชาการทหารบกก็ยังถูกด้วยนะฮะ อ่า

เพราะฉะนั้นคือไม่จำเป็นต้องลดทอนใด

ถ้าคนจะมองเนี่ยคือตามนี้เลย
ก็ท่านไปอยู่บ้านพิศนุโลกด้วย
ค่าใช้จ่ายในการที่ท่านอยู่นะหมายถึงเงินของรัฐนะฮะ

หลังจากนี้เพื่อไทยจะมีคดีไหนต่อตัวนายกประยุทธ์อีกไหมคะ

หรือบ้านพักอาศัยของท่านมันมีระเบียบคุมไว้สำหรับคนไปอยู่อาศัย
ว่าในหนึ่งเดือนเนี่ย ใช้น้ำได้กี่หน่วย ใช้ไฟได้กี่หน่วยก็นี่อยู่ได้นะครับ
แต่กรณีที่เรามองว่าอยู่ไม่ได้นี่ ค่าน้ำค่าไฟนี่
ก็ถือว่าผิดเหมือนกันที่จะไปให้หน่วยงานของรัฐ
โดยเฉพาะกองทัพบกนี่ได้มาจ่ายรับผิดชอบค่าน้ำค่าไฟแพง
เรื่องเหล่านี้นะครับผมว่าเป็นความเหลื่อมล้ำขออนุญาตต่อนิดเดียว
เป็นความเหลื่อมล้ำว่าเนี่ย ข้าราชการเนี่ย แต่ละหน่วยงานเนี่ย
ปฏิบัติหลักเกณฑ์เรื่องการพักอาศัยนี้ไม่เหมือนกัน กระทรวงต่างๆเนี่ย
ถ้ากองทัพบกเป็นอย่างนี้เนี่ย ในอนาคตเนี่ยกระทรวงมหาดไทย
กระทรวงป่าไม้เจ้าที่ป่าไม้นี่ไปปฏิบัติหน้าที่เสียสละด้วยความยากลำบากเนี่ย
ไปอยู่ตามป่าตามเขาเกิดไปมีบ้านพักแล้วก็เกษียณไปแล้วนี่
ขออยู่แล้วก็หน่วยงานนั้นสร้างระเบียบขึ้นมาเองเนี่ย จะทำยังไง ในเรื่องนี้
ประเด็นที่คุณประเสริฐบอกขอปิดท้ายที่อาจารย์ภัยบูลค่ะ
คือก็จะกลายเป็นเหมือนกับแบบให้ทุกหน่วยงานทำได้เหมือนกันในลักษณะเดียวกันไหมคะ
ผมว่าปัญหาเดียวคือฝ่ายค้านเอาระเบียบผิดไป
เมื่อกี้ที่ท่านพูดมาก็พูดถึงไอ้ระเบียบที่ของข้าราชการและลูกจ้าง
ซึ่งจะต้องมีการจำกัดอะไรต่างนะฮะ
แต่พอมาระเบียบของบ้านพักรับรองของผู้บังคับบัญชาระดับสูง

เขียนไว้อยู่แล้วว่าบ้านพักรับรองนั้น
จะต้องสนับสนุนงบประมาณ จำเป็นต่อการพักอาศัย
ตามความจำเป็นและเหมาะสมการใช้งานนะ

อีกระดับหนึ่งมันคนละเรื่องกันนะฮะ

ทั้งหมดเนี่ยกรณีที่กองทัพบกทำอย่างนี้
ผมว่าก็สมควรแล้วไม่มีปัญหาอะไร

แล้วยิ่งตอนนี้มีคำวินิจฉัยสารรัฐมนูล
แต่ทีนี้สุดท้ายแล้วเพื่อไทยจะในวาระต่อไปในสภา
จะมีอะไรอีกอันนี้เขาไม่บอกกันนะไม่น่าถาม

ผมยืนยันแล้ววินิจฉัยตามข้อกฎหมายอย่างชัดเจนนะ

หมดเวลาของรายการขอบคุณทั้งสองท่านในรายการวันนี้ก่อนนะคะ